ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าถ้าคุณผู้ชมเจอกับอะไรแบบนี้เนี่ย
จะทำยังไงแล้วก็จะเอายังไงดีกับคนที่เล่นพิเรนแบบนี้นะคะ
เอาเป็นแบบหน้ากากผีผูกไว้กับโดรนแล้วก็บังคับโดรนให้ลอยมา
ริมถนนแล้วคนขับรถผ่านอะตกใจสิคะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อย

ใช่ในทางที่มิชอบเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ
กฎหมายเขาถึงต้องมีต้องให้ขออนุญาตก่อนไง
นะเดี๋ยวรอดูว่าจะตามตัวกันเจอหรือเปล่านะครับ